อะไรอะอะไรอะ ดูว่าเลขมันมีบนนิ้วมือบ้างหรือเปล่า
มีเหรอ เผื่อจะเอาไปซื้อเลข ผู้หญิงคนนี้ ไม่มีอะพี่
ตั้งคันแปดเดือนแล้วเลขปรากฏที่นิ้วชัดเลยหัวเขียว

คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ อะไรอะเลขอะไร

นี่ผมพูดตามที่ผมเห็นนะผมไม่ได้ใบ้เลขอะไรนะคุณผู้ชมนะ

นี่คือนิ้วโป้งซ้ายของน้องสาวเจ้าของคลิปตั้งคันได้แปดเดือน
บอกว่ารอยนี้เกิดขึ้นเมื่อวันพระที่ผ่านมาแล้วก็หายไปแล้ว
พี่เบิร์ตหรือว่านิ้วเขาไปกดทับอะไรไว้เปล่า
เป็นไปได้ถ้าเรามองแบบวิทยาศาสตร์
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่เดี๋ยวดูเจ้าประวัติเจ้าของคลิป นะฮะ
คือถ้าตะแคงนิ้วดูจะเห็นเหมือนนะฮะเลขหนึ่งมั้ง
เขาว่าแบบนี้นะแล้วถ้าตั้งนิ้วขึ้นก็จะดูเหมือนอีกเลขหนึ่งหรือเปล่า
ใครเห็นเลขอะไรต้องแล้วแต่ตาท่านแต่ที่พีคกว่านั้นที่ผมจะเล่าต่อก็คือ
เจ้าของคลิปนี้เพิ่งจะถูกเล็กๆเด็ก เท่าไหร่
วันที่หนึ่งมิถุนายนเพิ่งถูกไปสิบแปดล้านบาทครับ
สามสิบแปด หกฉบับเอ้ยสามฉบับ
ล้านบาท รางวัลที่หนึ่ง สามฉบับเลย
ใช่ฮะ คือไม่รู้นะ เนี่ย เอามาลงแบบนี้ ก็แล้วแต่ท่านตัดสินใจครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้สิ ไม่เห็นเป็นหนึ่งสอง อะพี่
ประกอบการตัดสินใจน่าตามอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจดก่อน

เปลือกไข่ไก่เห็นเป็นเลข

วา
นี่ค่อยไปกันนะคะ

แต่เห็นเลขเดียวอย่างนี้มันจะไปทำยังไงอะ
หรือบางคนบอกว่ามันคือเลขหนึ่งหนึ่งไทย

เราพากันไปที่ตลาดสดหนองศรีงาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
แม่ค้าท่านนี้ชื่อว่าคุณสมบูรณ์เพ็งธรรมนะคะ
ก็บอกว่าขายไข่มานานหลายปีแล้วนะ

ไม่เคยเจอไข่แบบนี้มาก่อนเลยนี่ถือว่าแปลก

จนต้องเรียกบรรดาพ่อค้าแม่ขายในตลาดสดหนองศรีงามาช่วยกันตรวจพิสูจน์เป็นพอถอ เป็นพอถอไปก่อน

ไข่ฟองนี้ดูดีท่านตีเป็นเลขอะไร
ตีอะไรได้ก็ตีไปแต่อย่าตีไข่นะเดี๋ยวมันแตก
ส่วนตัวแม่ค้าบอกว่ามองเห็นเป็นเพียงเลขเดียวเท่านั้นคือเลขเก้า
เลขเก้าเชื่อเหลือเกินว่าไข่ไก่ฟองนี้จะนำซึ่งโชคลาภมาให้
ก่อนหน้านี้ถูกรางวัลสามงวดติดแล้วนะจ๊ะ
สำหรับคุณสมบูรณ์เพ็งธรรม

หัวเขียวข่าวเด็ดแต่ละข่าวเขาไม่แพ้กันเลยนะ
เขาจับเงินกันมาแล้วทั้งนั้นเลยนะ

พี่ปุ้ยเพิ่งไปนครสวรรค์มาใช่ไหม

ไปมาแล้วไปมาแล้วนี่อาจารย์แป๊ะ
นี่เขามีพิธีเสริมดวง
จุดเทียนเสริมดวงวันที่แปดเดือนแปดเมื่อวานนี้
ใช่เมื่อวานนี้วันมงคลแปดเดือนแปด
เป็นการสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมมงคลชีวิต
เสริมโชคลาภความร่ำรวยครับแปดเดือนแปด
จัดในสาราพระราหูแปดทิศ
ในวัดสว่างอารมณ์ครับที่นครปฐมต่อหน้า ห้ามหาเทพอสูรครับ
มีเท้าฮิรันพนาศูนย์ท้าเวสุวรรณพระราหูพระพิเภก
และพระพิราบครับโดยมีสาธุชนเนี่ยมาร่วมพิธีเพียบ
ครับหนึ่งในนั้นคือดารานักแสดงตลกคุณใจแอ้นเชิญยิ้ม
นี่ไง นี่คุณใจแอ้นบอกชื่นชอบอยู่แล้ว
พิธีโบราณแบบนี้ปัจจุบันหายากครับที่จะจัดพิธีแบบนี้
เขาก็เลยขอมาร่วมพิธีด้วยพอเสร็จพิธีแล้ว
อย่าพลาดฮะนี่ล้วงหายเลยล้วงหายหาลูกปิงปองครับ
หยิบมาได้สามลูกคุณใจแอ้นได้อะไรบ้างโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่เขาบอกวันที่แปด อะไรอะศูนย์สี่ ศูนย์ห้าสี่
ห้าสี่ ครับ หรือจะ สี่ห้าศูนย์ ก็ได้แล้วแต่
แล้วก็ยังมีทูปเสี่ยงทายจุดไว้สามดอกครับ
ทูบเสียงทายนี่สามก้านนี้เลยลองดูกันคุณผู้ชม
มองยากไหมถ้ามองยากเดี๋ยวจะบอกให้ ห้า สอง สาม หก สอง สี่ แล้วก็เก้า เจ็ด หนึ่งครับ
ส่วนเจ๊นุกบารมีมหาเฮงเมื่อวานบอกเลขที่ชอบไปแล้ว
วันนี้ครับลงใบเต็มมันซะเลยให้แฟนคลับนำไปหาซื้อเลขกัน
ดูตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมฮะ นี่ทางขวานี่ฮะ ว่า
สารเจ้าพ่อกื้ออี่ไซย้อยนะฮะกื้ออี่ไซย้อย พี่เตรียมมาดีปุ้ยพี่เตรียมมาดีอย่างนี้ไม่
ในตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ชาวบ้านนี่ดูดิมาร่วมพิธีกันเพียบเลยนะครับ

คุณผู้ชมครับสารแห่งนี้มีอายุเก่าแก่ถึง๑๒๙ปีนะ
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมานานแล้วก็มักจะมาขอโชคลาภกันเป็นประจำ
ซึ่งในงานฉลองพิธีเปิดศาลนะครับหลังการบูรณะ
เมื่อวานนี้นี่มีการเชิดสิงโตครับ
แล้วก็จุดประทัดสองครั้งรวมสี่หมื่นนัดได้

จุดประทัดพอเลิกจบข่าวนี้
เฮ้ยได้เหรอ จบนี้เลยเหรอ
ดูเลขปลายประทัดแล้วคุณผู้ชมครับจุดสองครั้งไอ้เลขชุดน่ะ ไอ้

เนี่ยฮะเนี่ยดูดิเนี่ยฮะ ตรงไหม น่ะเห็นไหม
เป็นสามตัวน่ะแปดหกสองน่ะ เฮ้ย

อันหนึ่งแถวล่าง ความบังเอิญมีอยู่จริง
นี่แหละครับคุณผู้ชมก็อยู่ที่วิจารณญาณแล้วกัน

แต่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่านะ
รถกระบะขับเสียหลักไปชนเข้ากับเสาเสาหลักกิโลเมตรอะค่ะ แล้วปรากฏว่าหลักกิโลเมตรนี่แตกกระจายเลยนะคะ เป็นไรป่ะ ครับ

แต่คุณผู้ชมโฟกัสดีชาวเน็ตตาดีค่ะ
โฟกัสที่เลขหลักกิโล
มันไม่ได้แตกออกจากกันในสองตัวเลขน่ะยังมัดรวมอยู่ด้วยกัน
แล้วเลขนั้นไปตรงกับเลขของเจ้าแม่หลายสำนัก บังเอิญป่ะ อ๋อเหรอ
บังเอิญไหมล่ะคะหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสามนั่นหน้าจอบอกแล้วเห็นไหมคะ
นี่ค่ะรถกระบะคันนี้แหละทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงสอง
เจ็ดเก้าระยองนะเสียหลักพุ่งชนหลักกิโลเมตรห้าสาม
อย่างแรงแรงมากถึงแรงที่สุดเห็นสภาพรถไหมล่ะ ครับ

ข่าวนี้จะพีคกว่านี้เลยนะถ้าทะเบียนกระบะที่ไปชน

เห็นไหมล่ะคะ นี่ไงคะคุณผู้ชมตรงนี้ก็คือทางหลวงหมายเลข แต่ไม่คล้ายเท่าไหร่
เส้นบ้านค่ายระยองนะคะที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนั่นเองนะคะ
ทีมกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่รีบไปช่วย
คนขับรถที่ติดอยู่ข้างในสภาพคือลิ้นเปรี้ยค่ะ
แอพูดไม่รู้เรื่องตามรายงานข่าวบอกว่าอาจจะเมานะคะ
พอไปตรวจสอบเพิ่มเติมหลักกิโลเมตรย้ำอีกรอบหนึ่ง
คอตัวเลขต้องดูดีเพ่งพินิษฐ์ให้ชัดเจนเห็นป่ะ
ส่วนอื่นแตกกระจายยกเว้นตัวเลขไม่แตกออกจากกันยังสามัคคีกันดีนะคะ
หลายคนประหลาดใจบอกว่าเฮ้ยน่าจะเป็นเลขเด็ดเลขนำโชคแน่เลยห้าสาม
เพราะมันไปตรงกับแนวทางของเจ้าแม่หลายสำนักตรงกับใครบ้างอะ

เจนุกบารมีมหาเห็งนี่แหละค่ะ น่าคิด

ที่นิ้วด้วยเลขที่นิ้วของพี่เบิร์ตด้วย

เออ น่ะแล้วไปพูด เดี๋ยวเลข เคลื่อน สามสอง ห้า พูด ทำไมจดไว้ ชัดเจนเลย